เรื่องของโควิดสิบเก้าในไทยวันนี้ยังต้องคุยกันอยู่นะครับ ใช่ค่ะ
ถ้าดูกลุ่มก้อนที่เป็นคลัสเตอร์ของผับในกรุงเทพโดยเฉพาะทองหล่อเนี่ย
ตัวเลขณขณะนี้คลัสเตอร์ผับเนี่ยมีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า หกร้อยสี่คน
กระจายไปสามสิบสองจังหวัดค่ะนะฮะแล้วก็มีเรื่องของทองหล่อ
เฉพาะทองหล่อเนี่ยสองร้อยสี่สิบแปดคน ก็คือเกือบครึ่งเลยนะคะ
ถูกต้องครับสองร้อยสี่สิบแปดคนนะฮะที่ทองหล่อเนี่ยคนที่ออกมายอมรับ
แล้วก็เปิดเผยคนแรกเป็นพนักงานในผับคริสตันคลับ
ชื่อว่าน้องฟ้าใสนะพอเธอประกาศปุ๊บเธอก็เข้าโรงพยาบาลไป
เราไปเห็นเฟซบุ๊กล่าสุดนี่นะฮะนี่คือ เฟซบุ๊กที่เขาใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่าฟ้าใสนะ
ใช้ชื่อว่าฟ้าใสพัทรปภา
ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะใช่ตัวจริงหรือไม่จริงหรืออะไรยังไงครับ
แต่คนก็แชร์กันเยอะวันนี้คนแชร์แคปเจอร์เนี่ยแล้วก็แชร์กันเยอะ
เป็นภาพของใครสักคนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลแล้วก็มีโทรทัศน์
คงเป็นโรงพยาบาลเอกชนแล้วล่ะลักษณะแบบนี้นะฮะ
เหมือนกับอยู่ในห้องผู้ป่วยอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มีข้อความนะครับ
บอกว่าเสียแพงก็กินดีอยู่ดีรักษาฟรีหนึ่งห้องนอนสามคนไม่อยากอยู่ร่วม
ก็อ้างจะฟ้องดำเนินคดีเพื่อนเราโดนมาโรคนี้ใครเขาอยากอยู่รวมกัน
แล้วเมื่อไหร่จะหายโควิดประเทศไทยไหนบอกเป็นรักษาฟรี
แฮชแท็กขอบคุณรัฐมนตรี แล้วก็บอกต่อว่ายอมจ่ายสิบวันเกือบแสนเอง
จะได้เก็บภาษีพวกหนูเอาไว้ซื้อเรือดำน้ำเถอะค่ะอันนี้ข้อความที่เขาพิมพ์นะ ค่ะ
ยอมคุณแล้วเนี่ยฮะโพสต์รูปอาหงอาหารอะไรพวกนี้นะครับ
เราก็เลยเข้าไปตรวจสอบใน เฟซบุ๊ก นี้นะครับท่านผู้ชมครับที่ชื่อฟ้าใสเนี่ยภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับ
คือโพสต์นี้เนี่ยมันถูกลบไปแล้วนะ คือในเฟซบุ๊คของเขาเองเนี่ยมันถูกลบไปแล้ว
แต่การส่งต่อเนี่ยทางแอปพลิเคชันต่างทางไลน์เนี่ยอันนี้ยังมีอยู่
แต่มีโพสต์อัปเดตอาการนะครับเป็นโพสต์อัปเดตอาการที่บอกว่าเห็นเพื่อนๆพี่ๆหลายคน เครียด ว่าติดหรือยัง
เราเลยชิงเป็นก่อนเลยตัดปัญหาไม่อยากเครียด รอดมาสองรอบรอบนี้ไม่รอดจ้า
ขอบคุณทุกคนนะคะที่คอยเป็นห่วงให้กำลังใจคอยถามถ่ายอาการอยู่ตลอด
พร้อมซัพพอร์ตฟ้าตลอดเวลาขอบคุณมากจริงๆชั่วโมงนี้ ตอนนี้อาการปกติเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อดปกติดีผลเลือดปกติดีไข้ไม่มีกินข้าวเก่งมากอาการดีขึ้นมากแล้ว
แล้วก็มีโพสต์ล่าสุดอีกอันหนึ่งบอกว่าใกล้ได้กลับบ้านแล้วนะอีกไม่กี่วัน
คิดถึงเตียงคิดถึงตุ๊กตาเน่าคิดถึงลูกหมา
ซึ่งถ้าดูจากคลิปเนี่ยเหมือนเป็นคลิปเหมือนแนะนำสถานที่อะเนาะก็จะเห็นได้ว่าค่อนข้างที่จะหรูหราเหมือนกันคนที่ไปเนี่ยไม่ได้มีความผิดอะไรแต่ดูจากภาพแล้วก็ต้องมีเงินพอสมควรอะถึงจะเข้าไปในสถานที่หรูหราแบบนี้ได้นะคะ
และยังมีอีกคลิปหนึ่งนะคะเป็นคลิปบรรยากาศ ที่จัดคอนเสิร์ต เวทีเป็นโซนคอนเสิร์ตโซนเวทีมีนักร้องนักท่องเที่ยวก็เต้นกันสนุกสนานเลยเนี่ยค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้
ไม่รวมกับคลิปที่มีการแชร์ต่อต่อกันเมื่อหลายวันก่อนนะฮะ

เกี่ยวเรื่องของบรรยากาศที่มีการใกล้ชิดสนิทสนมกัน
ของบรรดาแขกเรือหรือว่าพนักงานสาวในร้านอะไรพวกนี้นะครับ

ท่านผู้ชมครับสำนักข่าวอิสราได้ลงข้อมูลรายละเอียดนะฮะ
เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการเปิดรับสมัครงานแล้วก็หางานชื่อดังในไทย

ในธุรกิจประเภทขายอาหารและเครื่องดื่มนี่นะฮะที่ทางสำนักข่าวอิสราได้ลงข้อมูลเอาไว้นะครับ
แล้วสำนักข่าวอิสราบอกว่าข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์
เมื่อวันที่ แปด เมษายน สองห้าหกสี่ พบว่าบริษัทแห่งนี้
จดทะเบียนเมื่อสามสิบพฤษภาคมปีหกศูนย์ ทุนเนี่ยสี่ล้านบาท
แจ้งประกอบธุรกิจกิจการบริการเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เป็นหลักในร้าน
สำนักงานใหญ่อยู่แถวห้วยขวางนะครับที่กรุงเทพ
งบการเงินล่าสุดปีหกสองรายได้รวมหนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านกว่าบาท
รายจ่ายรวมเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบล้านนะครับเสียภาษีเงินได้สามล้าน
กำไรสุทธิในปีนั้น สิบสองล้านแปดแสนนี่เป็นข้อมูลในมุมธุรกิจนะครับ
ซึ่งมีการเปิดเผยตรวจสอบกันได้โดยทั่วไปนะฮะแต่เอาเป็นว่า
คริสตันคลับในช่วงเวลานี้เนี่ยถูกพูดถึงเยอะที่สุดในประเทศไทย
แล้วก็มีพนักงานในร้านหรือว่าผู้คนที่มาเที่ยวเนี่ย มาติดโควิดที่นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
ย่านทองหล่อนะ ค่ะ ทีนี้จากที่มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่มมากขึ้นนะคะทางกรุงเทพมหานคร
ก็เลยต้องมีการตั้งจุดตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ก็จะเป็นรถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัยพระราชทาน สาม คันค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยจะไปตรวจโควิดกันเนี่ยไม่ใช่ว่าหยิบกุญแจรถขับรถออกไปแล้วถึงโรงพยาบาลจะได้ตรวจเลย
คนเยอะมากนะคะบางคนต้องโทรไปถามก่อนว่าไปแล้วจะได้ตรวจไหม
มีคนมารอตรวจกันตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะ
ไม่ใช่เช้าธรรมดานะเช้ามืดค่ะ

ส่วนหางแถวเนี่ยถูกตีวงกว้างออกไปเป็นแถวยาวกว่าสามร้อยเมตร
จุดนี้เนี่ยสามวันด้วยกันก็คือวันนี้ เก้า พรุ่งนี้
แบ่งรอบเช้าแล้วก็บ่ายรอบละห้าร้อยคน
จะได้ให้สถานที่ไม่แออัดเกินไป
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องการเว้นระยะห่างด้วย
ทีมข่าวได้คุยกับนางสาวน้ำฝนจันทรังศรีวัยสามสิบเจ็ดปีนะคะ
บอกว่าที่เธอมาตรวจเนี่ยเพราะว่าเธอทำงานอยู่ร้านอาหารย่านทองหล่อ

เธอเนี่ยมารอตีห้าเขาเปิดรับคิวหกโมงใช่ไหมคะ
รับคิวแรกแล้วก็เปิดรับตรวจในเก้าโมงเช้า
เธอบอกเธอมารอตั้งแต่ตีห้าเธอได้คิวห้าร้อยยี่สิบนะคะ
คิวที่ห้าร้อยยี่สิบ จากวันละ หนึ่งพัน ใช่ค่ะ
จากวันละ หนึ่งพัน เท่ากับว่าเขาแบ่งครึ่งเช้า ห้า
ครึ่งบ่ายห้าร้อยเธอต้องมาตรวจตอนบ่ายอะ อืม
เอาคิวตั้งแต่ตีห้านะคะครับ
และการต่อคิวกลางแดดเธอบอกก็ร้อนก็ร้อนลำบากด้วย
ไม่เหมือนคนมีเงินที่เขาจะขับรถไปตรวจโรงพยาบาลก็ไปได้เลย
การรันคิวเข้าตรวจเชื้อก็ไม่ได้รันตามบัตรคิวอีก
บอกโอ้สงกรานปีนี้สงสัยจะไม่ได้กลับบ้านที่เชียงใหม่แล้วล่ะ
คือเขาไม่ตามคิวอะค่ะใครมาก่อนก็ได้ก่อน
ใช่ใช่ค่ะ ร้อน ร้อนมาก สงกรานต์จะกลับบ้านไหม ไม่กล้า ไม่กลับค่ะ กลัวเอาโรคไปติดที่บ้าน ถ้าเกิดว่ามี
ท่านผู้ชมครับ แต่ว่าการไปตรวจตามโรงพยาบาลเอกชนในทุกวันนี้ก็ใช่ว่าจะง่ายนะฮะ
แล้วแต่นี่ฮะเมื่อวานนี้โรงพยาบาลเอกชน โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพ
โรงพยาบาลนะครับออกประกาศเตือนบอกว่าขอปิดให้บริการตรวจโควิด
งดให้บริการนะฮะ โดยวิธีการตรวจสอบต่างๆเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
น้ำยาไม่พอสอง ต่อให้มีน้ำยาตรวจให้ได้เนี่ยมันต้องใช้เวลา
หลายวันเนื่องจากคนเข้ามาตรวจเยอะมากในช่วงเวลานี้
ไปเนี่ยในช่วงเนี้ยคนคนไปตรวจกันเยอะเหลือเกินนะครับแล้วถ้าติดขึ้นมา
ตอนนี้เตียงก็ไม่พอเตียงของโรงพยาบาลเอกชนก็ไม่พอ
เพราะฉะนั้นจะแก้ไขยังไงเนี่ยทางหน่วยงานภาครัฐตอนนี้เตรียมโรงพยาบาลสนามเอาไว้แล้วนะครับ
เพื่อให้ทางโรงพยาบาลเอกชนส่งต่อได้นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยประกาศกันเยอะแยะไปหมดว่า
ของงดรับการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้านะครับเป็นสิบแห่งนะฮะ ค่ะ
อย่างโรงพยาบาลในกรุงเทพเนี่ยสมิติเวชศรีนครินทร์เจ้าพระยาพญาไทหนึ่งพญาไทสอง
วิพารามรามคำแหงด้วยเมดพาร์คด้วย
ใช่เพชรเวศปียเวทเปาโลเกษตรเท่าที่เราเห็นนะที่เขาแชร์กันตามสังคมออนไลน์อะ เนี่ยค่ะ

จะตรวจแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่บางโรงพยาบาลก็ยังรับตรวจอยู่นะครับ
ใช่ยังรับตรวจอยู่นะครับเพียงแต่ว่า
ผลเนี่ยอาจจะไม่ได้รวดเร็วแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนคนตรวจเนี่ย
แต่ละวันจะน้อยแล้วก็ทราบผลอย่างมากก็วันครึ่งวันก็ได้แล้ว
เดี๋ยวนี้อาจจะต้องสองสามวันปัญหาก็คือว่า
แล้วผลออกมาเรากลับไปรอที่บ้านนะ คุณภาคภูมิมีเชื้อนะ

แต่โรงพยาบาลเขาไม่มีเตียง ที่จะรองรับที่จะดูแลตรงนี้ไง

ก็ต้องประสานส่งต่อแต่ว่าส่งต่อแล้วจะไปไหนอะไรยังไง
ทางโรงพยาบาลรัฐเองก็เต็มเหมือนกันตอนนี้ทางหน่วยงานภาครัฐก็เลย
ตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้นมาเพื่อจะส่งต่อ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าหลายคนที่เขามีกำลังอะนะที่เขามีมีสตางค์ที่จะดูแลตัวเองได้เนี่ย
เขาก็อยากนอนโรงพยาบาลเอกชน
ก็ทำให้โรงพยาบาลเอกชนตอนนี้หลายแห่งเนี่ยตอนนี้ประกาศงดงดรับการตรวจนะฮะสำหรับโควิด สิบเก้า
ใช่ค่ะซึ่งจริงนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนก็เคยออกมาพูดแล้ว
นะคะว่าเพราะว่าเคยมีข้อตกลงกันว่าถ้าตรวจแล้วเจอเนี่ยต้องรับเป็นคนไข้เข้ามาข้างใน
ซึ่งเตียงเขาก็เต็มเหมือนกันก็ไม่รู้จะรับยังไงได้ส่วนวันนี้นะคะที่ประชุมสบคค่ะเห็นชอบตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอก็คือให้ปิดสถานบริการ
หรือสถานที่อื่นที่มีลักษณะคล้ายกันที่ตรวจพบการระบาดนะคะหรือว่ามีความเสี่ยงต่อการแพร่โรคก็จะดำเนินการระยะเร่งด่วน สี่สิบเอ็ด จังหวัด
แต่ว่าเป็นการปิดชั่วคราวนะคะคือปิดสองสัปดาห์สิบสี่วันค่ะ
เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนวันนี้ไปจนถึงวันที่ยี่สิบสามเมษายนเลยค่ะ
โดยสถานบริการที่อยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดอื่น
นอกจากที่เราขึ้นให้ สี่สิบเอ็ด จังหวัดบนหน้าจอนี้เนี่ยนะคะ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดที่เหลืออีกสามสิบหกจังหวัดเนี่ย
สามารถมีอำนาจในการดำเนินการตามกฎหมายในการสั่งปิดสถานบริการได้
ถ้าสถานการณ์เปลี่ยนแปลงก็คือให้อำนาจกับผู้ว่าเป็นคนพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจ ครับ
สำหรับตัวเลขผู้ป่วยโควิด สิบเก้า วันนี้คุณผู้ชม ห้าร้อยห้าสิบเก้า รายนะคะ สูงมากนะคะ โอ้โห
เป็นการติดเชื้อในประเทศ ห้าร้อยสี่สิบเก้า รายค่ะ
แบ่งเป็นระบบเฝ้าระวังและบริการ สี่ร้อยหนึ่ง ราย
จากการคัดกรองเชิงรุก หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ราย
แล้วก็กลุ่มที่เดินทางจากต่างประเทศสิบราย
ผู้ป่วยสะสมเราตอนนี้ สามหมื่นแปดร้อยหกสิบเก้า รายแล้ว
วันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งศพด้วย
ผู้เสียชีวิตสะสมก็เป็นเก้าสิบหกศพแล้วนะคะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยมีประวัติป่วยเป็นวรรณโรค
เป็นผู้ต้องขังชายชาวไทยวัยหกสิบปี
ก็เป็นผู้ต้องขังที่เรือนจำที่นราธิวาส

สำหรับการจำแนกผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะ
ปรากฏว่าในห้าร้อยห้าสิบเก้ารายเนี่ยนะ
เป็นคลัสเตอร์สถานบันเทิงสองร้อยสิบสี่รายเลยค่ะ
พบมากที่สุดก็คือกรุงเทพมหานครแปดสิบห้ารายนะคะ
กลุ่มผู้สัมผัสใกล้ชิดจากคลัสเตอร์สถานบันเทิงอีกสามสิบเอ็ดราย
ส่วนกรณีอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงมี หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ราย
กลุ่มก้อนที่อยู่ในระหว่างการสอบสวนโรคอีกสามสิบสองราย
แล้วก็การค้นหาคัดกรองเชิงรุก หนึ่งร้อยสี่สิบแปด รายนะคะ
ซึ่งใน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด รายเนี่ยเจอในกรุงเทพมหานครถึง หนึ่งร้อยสามสิบ รายอะ
เอาเป็นว่าตอนนี้เราต้องไม่ประมาทกาดยกสูงนะฮะ

เพราะว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่ที่เจอในขณะนี้นะ
อืม คือโควิดสิบเก้าเนี่ยในโลกใบนี้เนี่ยมันมีสายพันธุ์อังกฤษแอฟริกาใต้แล้วก็บราซิล

ที่เจอในไทยเนี่ยตั้งแต่ระบาดครั้งแรกมาเลยจนถึงรอบที่สองนะฮะ
จะเป็นสายพันธุ์เอเชียจะมาจากทางพม่า
แต่รอบนี้เนี่ยมีการสุ่มตรวจผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วพบว่ามันมีสายพันธุ์อังกฤษเข้ามาด้วย

ซึ่งมันคือสายพันธุ์เนี้ยตามข้อมูลอย่างที่คุณหมอยงผู้วรวรรณท่านบอกเนี่ย อืม

ใช่ติดเร็วกว่าสายพันธุ์อื่น หนึ่งจุดเจ็ด เท่า
หลายคนก็สงสัยว่าเอาแล้วสายพันธ์อังกฤษมายังไงเราไม่ได้เปิดประเทศซะหน่อย

เกิดจากการเคลื่อนย้ายแรงงาน ใช่นะฮะ

ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคืออาการมันแทบไม่แสดง

หลายคนก็จมูกก็ได้กลิ่น

ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยฮะพอไป รวมกลุ่มกัน

ย้อนไปดูเรื่องของการตรวจรักษา
ในโรงพยาบาลที่เอกชนหลายแห่ง
ตอนนี้บอกต้องของงดรับก่อน
คือตรวจให้ไม่ไหวจริงน้ำยาหมดด้วยนะครับ
เตียงก็ไม่พอรองรับด้วยถ้าเกิดเขา
ติดขึ้นมาเนี่ยนะครับค่ะจากการประกาศของโรงพยาบาลเอกชนนะครับ
ทำให้มีการพูดถึงเรื่องนี้แล้ววันนี้ท่านนายกก็ออกมาชี้แจงนะครับ
คุณผู้ชมครับมีการชี้แจงจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
น้ำมนตรีรวมทั้งนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคนะครับ
ว่าที่โรงพยาบาลเอกชนงดรับตรวจโควิด สิบเก้า เป็นเพราะเตียงรองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิดเต็ม
เกินศักยภาพจะรับได้เนี่ยพลเอกประยุทธ์ บอกว่าหากโรงพยาบาลเอกชน รับตรวจ
เมื่อพบว่ามีใครติดเชื้อ ตามหลักก็คือต้องรักษา นะฮะ ค่ะ
ต้องนำผู้ป่วยเนี่ยมาอยู่ในระบบของโรงพยาบาล
ถ้าไม่มีเตียงรองรับพอก็สามารถส่งต่อมาที่ระบบโรงพยาบาลสนามของภาครัฐได้
ยืนยันว่าขณะนี้นะครับโรงพยาบาลเอกชน มีน้ำยาเพียงพอในการตรวจนะครับ
ค่ะแล้วไม่ต้องกลัวเรื่องไม่มีเตียงจะรองรับผู้ป่วยนะครับ
ถ้าที่โรงพยาบาลเอกชนไม่มีเตียงพอไม่มีห้องพอ
ส่งต่อมาที่ภาครัฐที่มีโรงพยาบาลสนามที่เปิดรองรับไว้แล้วได้นะครับ
น้ำยาตรวจอะไรตรวจมันก็ก็มีอะนะเพียงพอนะผม
ยืนยันนะครับ วันนี้ทางนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
นายแพทย์เฉลิมหานพาณิชย์นายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชน
บอกว่าโรงพยาบาลเอกชนมีข้อตกลงตั้งแต่ปีหกสามนะครับ
ว่าหากผู้ป่วยไปตรวจโควิดสิบเก้าที่โรงพยาบาลใด
และพบว่าติดเชื้อโรงพยาบาลนั้นต้องรับเข้าเป็นผู้ป่วยใน
แต่ตอนนี้การแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นทำให้เตียงในโรงพยาบาลเอกชน
แห่งไม่เพียงพอซึ่งได้แจ้งให้กับนายกทราบแล้ว
ซึ่งรัฐบาลได้ช่วยแก้ไขปัญหาก็คือให้กองทัพเนี่ย
ไปเปิดโรงพยาบาลสนามตอนนี้ทั้งในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย
เปิดเพิ่มขึ้นอีก สามพัน กว่าเตียงนะครับ อย่างล่าสุด
ช่วงเย็นที่ผ่านมาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
นี่ก็เปิดเพิ่มอีกนะครับ ค่ะ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เตียงนะครับ
ท่านผู้ชมครับก็ถือว่ามีเตียงสนามเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นนะครับ
น้ำยาตรวจเชื้อตรวจสอบล่าสุดยืนยันว่ามีเพียงพอต่อการตรวจโรค
ได้ถึงสองหมื่นคนต่อวันแม้โควิดจะกลายพันธุ์หรือว่ามีสายพันธุ์อังกฤษเข้ามา
ก็สามารถตรวจได้ยืนยันว่าตรวจพอที่โรงพยาบาลเอกชนไม่รับตรวจนั้น
ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการไปเบิกงบจากรัฐล่าช้า
อันนี้ก็ไม่ใช่อืมเพราะมีข่าวว่าคือเขาจะตรวจให้ก่อนค่ะ
รักษาในส่วนที่ดูแลได้เนี่ยให้ก่อนแล้ว ค่อยไปเบิกงบกับรัฐ
แล้วรัฐจ่ายงบล่าช้าเขาเลยไม่รับตรวจยืนยันว่าไม่จริงนะฮะ
นี่ทางคุณหมอเฉลิมนะครับนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยยืนยันว่าไม่จริง
ส่วนคุณหมอทวีสินโคศกสบคบอกว่าจากปัญหาในเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
พลเอกประยุทธ์ได้เชิญฝ่ายเกี่ยวข้องต่างมาพูดคุยแล้วก็สั่งการให้กรทม.
ให้ทางสาธารณสุขแล้วก็สอบคอด้วยไปหาทางออกนะครับ
ด้วยการขยายศักยภาพเตียงสนามในกรทมนะครับ
กรทมเนี่ยทำได้ห้าพันกว่าเตียงแล้วยังมีการเพิ่มการรักษาตัวในโรงแรม
ที่มีห้องว่างเดี๋ยวจะทำเป็นลักษณะของ ห้องในการรักษาหรือว่ากักตัว
มีทางเลือกที่สามก็คือโรงพยาบาลสนามอันนี้ก็เตรียมไว้แล้วนะครับ
หลายจุดหลายเขตนะครับซึ่งทางกองทัพเองวันนี้ก็บอกว่า
เบื้องต้นในกรุงเทพกับปริมณฑลเนี่ยก็ได้อีก สามพัน กว่าเตียง
ค่ะ ทีนี้ปกติเวลาเข้าสู่ช่วงสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยเนี่ย
ก็จะมีการเหมือนกับว่าเปลี่ยนจุลศักราชใหม่ถูกไหมคะ
ก็จะมีรูปนางสงกรานเอ๊ะปีนี้นางสงกรานจะถืออะไรยังไง
ก็ปีนี้เนี่ยนะคะนางสงกรานเนี่ยชื่อก็คือรากษสเทวีนะคะ
ทรงพาหุรัฐทัศน์ดอกบัวหลวงอาพรแก้ว
แต่ว่าก็มีคนเขาแซวกันว่าสงสัยนางสงกรานปีนี้เนี่ยคงจะไม่ใช่แล้วล่ะ
ครับคงจะต้องเป็นมือซ้ายถือแอสตราเซเนกาอืม
มือขวาถือซีโนแวค สวมแมสยังไม่หมดนะคะ อย่างนั้นเลยเหรอ
ทัดเข็มฉีดยาค่ะพกเจลแอลกอฮอล์
ทำนายว่าเราคงติดอยู่ในโควิด สิบเก้า อีกหลายปี
เพราะฉะนั้นระวังตัวกันด้วยทุกคนให้ปลอดภัยกันนะคะ
ครับ อ่า ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
คือ หลังจากที่มีข่าวว่านางเอกดังคุณแต้วณฐพร
ติดโควิดหลายรอบเหลือเกินไม่ใช่ติดโควิดขออภัย
ต้องกักตัว คือเข้าข่ายเป็นกลุ่มเสี่ยง
ไปเจอคนที่เขาติดหรือว่าไปเจอคนที่เขาไปเจอคนที่ติด
คือถ้าเอาแบบที่เรารายงานข่าวออกสื่อจริงเนี่ยสามรอบแล้วนะคุณแต้วอะ
ถูกต้อง คือตรวจไม่รู้จะตรวจยังไงแล้วอะ
แต่ว่าที่ตรวจสอบเนี่ยพบว่ามีอยู่หกรอบที่ต้องกักตัวนะ
หกรอบที่ต้องกักตัวนะครับก็เมื่อสักครู่เนี้ยฮะ
ก็เลยมีภาพของเหรียญเลยนะฮะมีคนบอกทำเหรียญอย่างนี้เลยดีกว่า
เพราะคุณแต้วเคยเป็นนางเอกหนังกับละครใช่ไหม
รอดทุกรอบอะ ไปตรวจกี่กี่รอบก็รอดอะ ก็ผลเป็นลบหมด
ถูกต้องนะฮะเจ้าแม่นาคีรุ่นวิรสตรีต้านโควิด
เนื้อใหม่เสี่ยงครบหกรอบรอดทุกรอบ ปลดล็อกสกินทองนี่นะฮะ
คุณแต้วเองเนี่ยที่โพสต์ครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับในในปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
บอกว่า คือไปตรวจเนี่ยเพราะไปเจอคนติดเชื้อโควิดเมื่อห้าเมษายน
ไปตรวจผลออกมาแล้วเจ็ดเมษายนว่าไม่ติดนะฮะ ค่ะ
คุณแต้วไม่เคยติดเลยนะครับโควิดสิบเก้าเนี่ยตรวจหลายครั้งหลายหนก็ไม่ติด
จนล่าสุดเนี่ยเธอแซวตัวเองนะรูปในสังคมออนไลน์ส่วนตัวนะครับ
จมูกน้องนางนั้นบานกว่าใครอะไรประมาณอย่างนี้
คือด้วยการตรวจโควิดเนี่ยคือมันต้องใช้สำลีพันก้านพันปลาย
แล้วก็แบบต้องแหยะเข้าไปในรูจมูกไงคือคุณแต้วว่าหกรอบก็คงแบบ
เธอก็เลยต้องแซวตัวเองแล้วแหละว่าตรวจจนจมูกบานแล้วจ้า

ก็จะมีเพลงดัง ไม่ได้แต่จำเพลงได้อะไรนะแก้มน้องนางใช่ไหม คุณร้องได้ไหมคะ
แก้มน้องนางนี่ฮะแก้วคุณแต้วก็เลยบอกว่า นี่ถ้าครั้งนี้เนี่ย
พ้นไปได้ด้วยดีเนี่ยหรือว่าถ้าเกิดมีครั้งหน้าอีกเนี่ย
เดี๋ยวจะเปิดจองแล้วนะจะเปิดจองให้จริงแล้วนะเหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะครับ
แต่บอกก่อนนะว่าไม่มีจริงนะไม่มีครับอันนี้คือทำแซวเฉยแฟนคลับเขาทำมาให้ด้วย
ส่วนรูปหมูเนี่ยก็คือที่คุณแต้วลงในสตอรี่ตัวเองอืม
ค่ะ วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ คือวันนี้มีข่าวว่าที่ไทยรัฐเราเนี่ยมีผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
คือวันนี้คนไลน์ถามกันทั้งวันเลยว่าเกิดอะไรขึ้นมีคนติดล้อยังไงบ้าง
ครับ ก็มีพนักงานของเราติดหนึ่งคนนะครับแต่ว่าติดมาจากข้างนอกนะฮะ
ออกกำลังกายนะครับไปออกกำลังกายกับเพื่อนแล้วก็ติดโควิดสิบเก้า
ซึ่งก็ได้แจ้งมายังเรานะครับ โดยได้แจ้งมายังเราว่ามีการ สุ่มเสี่ยงนะครับ
ก็ต้องรอผลแล้วก็กักตัวในที่พักอาศัยตั้งแต่วันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมา
จนกระทั่งวันนี้นะครับเก้าเมษายนไทยรัฐก็ได้รับแจ้ง
แล้ววันนี้นี่ครับท่านผู้ชมครับเราก็ปฏิบัติตามมาตรการของกรมควบคุมโรคทุกอย่าง
ใช่ค่ะเราก็มีการประกาศเลยนะคะให้พนักงานที่ไม่มีความจำเป็นต้องเข้ามาทำงานในออฟฟิศเนี่ย
มีการควบคุมพื้นที่อาคารเพื่อให้เจ้าหน้าที่ควบคุมโรคติดต่อทำการสอบสวนโรคเบื้องต้นได้
มีการคัดกรองพนักงานที่ทำงานใกล้ชิดกับพนักงานคนที่ติดในบริเวณอาคาร สิบเจ็ด ชั้น สี่ ด้วยนะคะ
ในวันที่สามแล้วก็สี่เมษายนซึ่งก็จะถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือว่าเป็นผู้สัมผัสวงที่หนึ่งค่ะ
แล้วก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายด้วยนะคะสำหรับคนที่สัมผัสกับพนักงานที่ติดเชื้อใกล้ชิดที่เป็นวงที่สอง
ก็ต้องตรวจอุณหภูมิทุกวัน แล้ววันนี้มีการทำความสะอาดพื้นที่ทั้งตึกเลยนะคะ ครับ
ก็ไล่ฉีดกันมาทุกชั้นตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลยนะคะ
แล้วก็ทำความสะอาดอุปกรณ์ปฏิบัติงานทุกชิ้นด้วยค่ะ

ใครที่มีความจำเป็นต้องเข้ามาทำงานในออฟฟิศ
ก็จะต้องมีมาตรการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในอาคาร
ก็ล้างมือบ่อยๆทำความสะอาดอุปกรณ์ในการปฏิบัติงานหลังจากใช้งานด้วยนะคะ อันนี้เป็นประกาศของของทางบริษัทเลยที่ทุกคนจะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ก็แจ้งให้ทุกท่านทราบนะครับ เพราะว่าหลายท่านก็ถามไถ่กันมานะครับขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นห่วงนะครับยังไงเรา
สู้ไปด้วยกัน สู้ไปด้วยกันนะครับเรื่องของโควิดสิบเก้า ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ